อย่างที่ทราบกันว่ามีโอกาสได้เซ็นสัญญากับนักเตะไทยที่ไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส
และล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดตัวแถลงการอย่างเป็นทางการครับ
นักเตะคนนั้นก็คือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ
แข้งไทยที่เติบโตในฝรั่งเศสและก่อนอันนี้ค้าแข้งกับน้องซี่ในหลีกรองของฝรั่งเศส
ก็ได้ตัวมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการสัญญาในสามปีครับ
การให้ทีมครั้งนี้ย้ายมาแบบไม่มีค่าตัว
ก็เป็นคนไทยแท้นะครับเกิดที่สุพรรณบุรีก่อนย้ายไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส
ที่มีโอกาสที่จะเบียดขึ้นชุดใหญ่เหมือนกัน
สโมสรบุรีรำยืนยันว่าการตรวจเชื้อรอบสุดท้ายไม่มีใครติดเพิ่มเติมครับ
โมสรจะตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งยี่สิบสองกันยายนหากไม่มีใครติดเชื้อก็จะ ลงสนามนะครับ
วันที่ยี่สิบหกกันยายนที่จะชกกับสุพรรณบุรีต่อไป
ก็ประกาศเช่นกันว่าการตรวจในครั้งล่าสุดไม่มีนักบอลติดเชื้อเพิ่มเติม
สามารถแข่งขันได้ตามกำหนดเพราะถือว่าครบกำหนดสิบสี่วันที่มีการกักตัวนะครับ
แล้วก็เป็นสิบสี่วันที่ทีมนั้นได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
ส่วนผลการแข่งขันไทยลีกครับเมื่อวานเตะกันสามคู่
ก็เป็นเกมสุดมันอีกหนึ่งเกมเหมือนกัน เกมครึ่งแรกเนี่ยก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ
เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ จากนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งหลังครับ
นี่ก็เป็นเกมในช่วงจังหวะครึ่งแรกอยู่นะครับ เนี่ยครับจังหวะขึ้นนำนะครับ
หลุดจริงครับ ยิงหนึ่งศูนย์จากอดิศักดิ์ศรีกำปัง
ในฤดูการนี้จากนั้นครับราชบุรีพวกเขามาตีเสมอครับ
ทำให้คู่นี้แบ่งแต้มกันไปครับด้วยสกอร์หนึ่งหนึ่งไปดูการท่าเรือกันหน่อยครับ
สุดท้ายเนี่ยประตูเกิดขึ้นครับจากจังหวะนี้เจรบสัมภาวดีครับ
แล้วทางการท่าเรือก็บุกอย่างหนักเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยทำประตูไม่ได้
สุดมันเลยสองต่อหนึ่งก็ทำสถิติชนะห้านัดรวดนะครับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้ว
ลูกนี้เข้าทำกันสวยนะครับสุพรรณบุรี จากนั้นเนี่ยทีมเจ้าบ้านตั้งหลักได้นะครับ
พวกเขาก็มาลุยเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยครับ ให้ดูภาพช้าจังหวะ
นาทีห้าสิบแปด ณัฐวุฒิสุขสุ่มครับ โมงเข้าไปสุดสวยเลย
นาทีเจ็ดสิบสอง กลับเข้าสู่เกมได้นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประตูลูกนี้นะครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ